ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักที่กำลังรวนเรว่าจะเลือกใครดี
ให้เล็งคนราศีกันกับพฤศกไว้จะดีคนมีรักมีโอกาสลมพัดหวน
ต้องดูแลรักใหม่รักเก่าให้ดีคนที่รักมากมากรักให้สับรางให้ดีด้วย
สุขภาพระวังกิจกรรมที่เกินความสามารถหรือกิจกรรมโลดผล
มีเกณฑ์ลื่นหกล้มตกจากที่สูงระวังน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ
จะป่วยจากอากาศแปรปรวน การเงินมีเงินเข้ามามากกว่าจ่ายออก
จะมีรายได้พิเศษรายได้ที่ไม่ได้คาดหวังไว้
เงินได้ตามงานงานหนักเงินก็หนักขึ้น
การงานค่อนข้างหนักหรือต้องขยายความรับผิดชอบมากขึ้น
แต่ผลงานก็ออกมาดีดังใจยกเว้นธุรกิจติดต่อจะสะดุดปัญหาบ้าง
แต่ผู้ใหญ่เข้าใจเป็นอย่างดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์